ข่าวนี้ค่ะเป็นข่าวเรื่องของการชิงทอง

ค่ะเกิดขึ้นกับเจ้าของเขียงเนื้อ
สิ่งที่เขาเอาไปทองเจ็ดบาทนะ

คุณผู้ชมนี่พอเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยนะคะ

บ้านเหล่าอยู่ที่สาราลำดวน

เสียอาจเล่าให้ฟังว่าตอนเช้า
เมื่อวานแปดโมงผมมาอยู่บ้านคนเดียว

จะไปตัดย่าปรากฏว่าคนร้ายมา

กางเกงดำขี่มอเตอร์ไซค์ขาวแดงมา
ก็เลาะเลาะเลาะทุ่งมาเรื่อยมาจอดใกล้ร้าน

อันนี้เป็นภาพนิ่งที่เราให้คุณผู้ชมเห็นนะ
คนร้ายมาแบบนี้เลยค่ะ

แล้วก็จี้ชิงสร้อย

เอาไปทั้งเลสแล้วก็หลบหนีไป

ผมมาพยายามวิ่งหนีแต่คนร้ายมันไม่ยอมอะ

ชีวิตสำคัญกว่าเสียอาจหยุด

ยังไม่พอใจค่ะคนร้ายชี้

ทีนี้เสียอาจก็เลยถอดสร้อยคอใช่ไหม

วิ่งตามไปเก็บสร้อยทองจังหวะนั้นแหละ

แล้วหลังจากนั้นตำรวจไปไล่ดู

เขามกาเขาหินซ้อนนะคะ แล้วตำรวจทำงานเร็วค่ะ
จับตัวคนร้ายคนนี้ได้อายุยี่สิบเจ็ดนะนายเอ่อ
ทิศิพงศ์ศรีด่านแล้วบอกตำรวจตำรวจว่าไงรู้ไหมเนี่ย
คนร้ายบอกกับตำรวจว่าคุณตำรวจครับ ผมมาก่อเหตุอะ
ผมไม่มีตังค์แล้วจะเอาตังค์ไปทำอะไรที่เอาไปเนี่ย
ไปขายได้สองแสนใช่ไหม ก็แฟนผมอะเร่งให้ผมแต่งงาน อืม
ผมไม่มีตังค์จะจัดงานแต่งผมไม่มีตังค์จะสู่ขอ
ก็เลยต้องมาก่อเหตุแบบนี้ อะเนี่ยค่ะ ครับ
ตำรวจก็นำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ